วันนั้นก็ส่งฟ้าหนึ่งครับ

ขนาดคนได้ล้านเขายังส่งมาแค่ฝาเดียว
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาวไทย
อย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชค

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง ทีมแมวแดงแล้วอย่าลืมส่งฝามานะครับ
ห้าสี่ห้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอายุปีนี้หรือยังไง?

ห้าสี่ ห้าสี่คือห้าสี่ห้าสี่

ห้า สี่ อุ้ยจะถอยไปไหนไม่ได้
กลัวกลัวกลัวตกเหมือนกันนะน่ะ
บ้าวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี

ทำถูกไหม
ไม่ถูก เอามันก็ต้องนับอย่างนี้ไง

กับมอเตอร์ไซค์กับกิจกรรมของเราที่แจกให้กับผู้โชคดี
โอ้โหแจกหนึ่งร้อยคันเกินครึ่งทางมาแล้วเหรอเนี่ย

เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างอะไรแล้วทำอะไรดีทำอะไรดี
ดิฉันว่านะขี่ไปขายขนมจีบดีกว่าขนมจีบใส่ไปข้างหลัง
เพราะว่าเขาชอบหยอดหยอดหยอดมาก
หยอดนิดหยอดหน่อยหยอดนิดหยอดหน่อยจริงไหมจ๊ะ
นั่นไงไม่ขาดคำไม่ขาดคำไม่ขาดคำ
ไม่ต้องหยอดไม่ต้องอะไรแล้วแต่ไปลุ้นกันดีกว่า
สำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์วันนี้คือใคร
กันแล้วนะคะเราก็โกยเลย ไปเลยค่ะ โกยแล้ว โกยแล้วโกย แล้ว สูงสูงเลยโกยเลยค่ะโกยเลยค่ะสูงสูงเลยสูงสูงเลยมอเตอร์ไซค์ โกยเลยครับเอา เอา เอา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

แค่เขียนบีบส่งง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ใช่ค่ะ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ด้านล่างเลยจ้า
ส่งมาส่งมากันเยอะส่งฝาแล้วเธอจะได้ลุ้น

ดีได้ยังไง ส่งมาส่งมากันเยอะๆส่งฝาแล้วเธอ
จะได้ลุ้นแต่ถ้าส่งเบอร์เธอจะได้รักนะจ๊ะ ไม่ส่งอะไรเลยได้ไหมส่งไปดูกติกาอีกครั้งได้ไหม
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ดีด้วยนะพี่น้องครับ
เดี๋ยวนะยังมีเวลาที่จะส่งชิ้นส่วนมา

แจกอยู่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ